จากกรณีที่สองสามีภรรยาคู่หนึ่ง

ว่าแลกกับการที่ไม่ถูกดำเนินคดี

ตำรวจนายหนึ่งยศพันธ์ตำรวจตรีหรือว่าสารวัตรคม
ดอดไปย่องไปมอบตัวกับตำรวจสอนอบางนา
ตำรวจกำลังจะนำตัวไปที่ศาลไปขอสาร
เพื่อฝากขังเป็นหมายฝากขังคุณผู้ชม
ตำรวจนายนี้ขัดขืนไม่ยอมให้ใครแตะต้องเนื้อตัว
ไม่ยอมให้ตำรวจนำไปขึ้นรถต้องการจะเดินไปเอง
เลยเกิดภาพความวุ่นวายขึ้นแบบนี้ครับ
จะบ้าเนี่ย เฮ้ยผมต้องไปศาลเอง หนึ่งสามสี่นะ เข้าไป เข้าไปเข้าไปดีนะครับ เข้าไปดีนะครับ เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ พี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นเออเข้าไปแค่นั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสามสี่เฮ้ย

ต้องบอกว่าเป็นการตำรวจอุ้มตำรวจครับ
ตำรวจอุ้มตำรวจไซเบอร์นายนี้ไปศาล
เพื่อไปขอหมายสารเอาตัวตำรวจนายนี้ไปฝากขัง
คุณผู้ชมเขาก็โอ้โหเดินไปเองอย่านะเว้ย

อ้างกฎหมายปวิอาญามาตราหนึ่งสามสี่
ทีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าภาพนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจนายเนี้ย
สารวัตรคมเนี่ยเขาไปที่สนบางนาเพื่อที่จะไปมอบตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ภาพที่จังหวัดที่เกิดขึ้นก็คือตำรวจสนบางนากำลังคุมตัวเขา
คือพันตำรวจตรีคมรอดเผาสารวัตรสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าไปขอศาลนะฮะไปขอหมายขังที่ศาล
แต่สารวัตรคมเนี่ยขัดขืนแล้วอ้างว่าจะไปเองเดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถเอง
ตำรวจห้าหกคนต้องช่วยกันดันช่วยกันอุ้มขึ้นรถตู้ของตำรวจ
ดึงดันกันอยู่พักใหญ่เอะอะโวยวายกว่าจะไปนั่งได้
คุณผู้ชมตำรวจสี่ห้าคนต้องตามไปประกบตัวอย่างที่เห็น
สารวัตรคมเป็นใครสารวัตรคมเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งอุ้มรีดเงินสี่แสน
จากสองสามีภรรยานักพนันออนไลน์ นะฮะซึ่งเขาร่วมกันกับแก๊งตำรวจและบุคคลปริศนา
รวมทั้งหมดสิบห้าคนด้วยกัน นะฮะที่ไปดำเนินการรีดเงินจากสองสามีภรรยาคู่นั้น
โดยตำรวจมีการออกหมายจับไปแล้วห้าคนอีกสิบคนยังอยู่ระหว่างการขยายผล
ซึ่งหลังจากถูกออกไหมจับเนี่ยนะฮะพันธุ์ตำรวจตีคมหรือว่าสารวัตรคมเอง
ตำรวจสังกัดนะเป็นตำรวจไซเบอร์เขาก็เดินทางมารับทราบข้อเก่าหา
ด้วยตัวเองเป็นคนแรกที่สนบางนาเมื่อวานตอนเช้ามืด
สารวัตรคมเนี่ยเบื้องต้นปฏิเสธผมไม่เกี่ยวข้อง
ผมไม่ใช่คนที่ไปทำแบบนั้นผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรีดเงินสองสามีภรรยาคู่นั้น
อ้างว่าการจับกลุ่มนักพนันในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
อ้างผู้บังคับบัญชาเดี๋ยวต้องไปถามทางด้านของผู้บังคับบัญชาด้วยนะฮะ นะครับ ค่ะ
หลังจากสอบปากคำสารวัตรคมเสร็จแน่นอนนะฮะก็ต้องส่งตัวไปฝากขังที่ศาล
แต่สารวัตรคมยังดื้อแพ่งครับไม่ยอมให้ตำรวจคุมตัวไปศาลอ้างว่าจะเดินไปเองอ้างว่ามีความชอบธรรมตามกฎหมายมาตราหนึ่งสามสี่ปวิอาญาเนี่ย
จนตำรวจต้องล้อมแล้วก็ผลักดันแล้วก็อุ้มเข้าไปตอนแรกไปคุยในห้องสอบสวนก่อนพอคุยเสร็จออกฤทธิ์ออกเดชครับตอนจะพาขึ้นรถ นะก็เห็นในคลิปไปแล้วโอ้โหเอะอะโวยวายตั้งแต่ห้องสอบสวนแล้วล่ะนะฮะสะบัดเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ยอมให้ตำรวจพาตัวไปนี่นักข่าวก็พยายามที่จะรุมสัมภาษณ์อย่ามาจับต้องตัวผมอย่ามาแตะต้องตัวผมเดี๋ยวผมเดินไปเองนะฮะนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเขามีอำนาจอยู่แล้วนะครับในการคุมตัวถือว่าเป็นผู้ต้องหานะครับในการนำตัวไปศาล
คมเองอ้างว่าทำไปเพราะปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเราไปถามให้เลย ผู้บังคับบัญชาของสารวัตรคมว่าอย่างไร ค่ะ

พลตำรวจโทกรชัยคล้ายครึงผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ยืนยัน
สิ่งที่สารวัตรคมพูดไม่เป็นความจริง
เนื่องจากสารวัตรคมเป็นเพียงพนักงานสอบสวนเท่านั้น
แล้วยังจะรับผิดชอบในพื้นที่ภาคใต้
หมายถึงสารวัตรคมนะเป็นพนักงานสอบสวนรับผิดชอบในพื้นที่ภาคใต้
ไม่ใช่หน้าที่ที่สารวัตรคมจะไปจับกลุ่มใคร
ปฏิบัติงานนอกพื้นที่รับผิดชอบของตัวเอง

เรื่องนี้นะฮะเบื้องต้นนะครับได้มีการลงนามในคำสั่งให้สารวัตรคม
และตำรวจไซเบอร์คนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ออกราชการไว้ก่อนแล้วเพราะถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัยร้ายแรง
ช่วงนี้ที่จะพาตัวสารวัตรคมเข้ารถท่านก็ถีบออก

ถ้าตำรวจผิดก็ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายเหมือนกัน ค่ะ